นี่ฮะเอาภาพมาให้ดูกันอีกครั้งเพราะว่านำเสนอไปแล้วตั้งแต่เมื่อวาน

คือคว่ำปุ๊บแบบแก๊สก็ระเบิดเลย
เป็นนาทีที่รถคันนี้บรรทุกถังแก๊สมาเต็ม
แล้วก็ลงจากสะพานด้วยความเร็วเสียหลักนะฮะ
ทราบภายหลังว่ายางเหมือนยางแตกยางระเบิด

จนเกิดไฟลุกไหม้เพราะว่าแก๊สมันระเบิดครับ
รถต่างพยายามที่จะขับหนีฮะเพราะกลัวมันจะระเบิดใส่ครับ
แล้วก็เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งซึ่งเดี๋ยวจะให้ดูคือต้องบอกว่าเขาก็สติดี
ต้องการเอาชีวิตรอดรถคว่ำปุ๊บนี่ฮะเอามือต่อยกระจกต่อยกระจก
เพื่อให้มันเป็นรูแล้วเอาตัวเองกับเด็กรถออกมา
ทั้งมือทั้งเท้าต้องถีบให้กระจกมันพังครับ
สุดท้ายก็พยายามมุดออกมาแบบนี้

ก็เป็นจากเหตุการณ์นี้

ชาวบ้านเรียกว่าถังปิ๊กนิกอีกสามสิบเจ็ดถัง
มันมีทั้งระเบิดแล้วแล้วก็ยังไม่ระเบิดครับ
ส่วนคนขับรถคือนายนัทพงศ์

ก็เป็นสัญชาติเมียนมาชื่อว่าโซไต

แล้วก็มีอาคารใกล้เคียงที่โดนแรงระเบิด

เขาก็มีการโพสต์ให้ความรู้กับเรื่องของรถบรรทุกแก๊สแบบนี้เอาไว้

ต้องมีหลังคาหรือว่าโครงเหล็กกันกระเด็น

ก็ต้องมีโครงเหล็กคอบเอาไว้
ต้องมีถังดับเพลิงชนิดผงเคมีแห้งสองถังประจำรถ
กระทบกระเทือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการเบื้องต้น ทีนี้เมื่อเช้าครับนะผู้สื่อข่าวก็เลยลงไปหาชาวบ้านย่านนั้นที่ได้รับผลกระทบ
แล้วก็เข้าไปที่สนวัดพระยาไกรเพื่อไปร้องเรียน
ชาวบ้านเองก็ไปแจ้งความแหละเพราะว่าบ้านเขาเสียหาย
ค่ะ และนักข่าวเองก็ย้อนกลับไปดูจุดเกิดเหตุ
ก็เสียหายไฟไหม้เศษกระจกก็แตก
เกลื่อนไปหมดรถกระบะรถยนต์หลายคันนี่อันนี้ป้ายแดง
ก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะครับชาวบ้านต้องไปแจ้งความเพราะว่าเดี๋ยว
จะได้ให้เขามาชดใช้ค่าเสียหาย ค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าก็กลัวนะเพราะว่าคือมันเป็นทางลงสะพานด้วย
รถมาเร็วนะฮะก็หวังว่าอนาคตจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก

อย่างที่ผมบอกหลายปีก่อนมันเคยเกิดเหตุการณ์
แถวแยกเพชรชบุรีนะไม่อยากให้เกิดแบบนั้นอีก
ระทึกกันเลยทีเดียวค่ะแต่ว่าเมื่อวานนี้ก็ถือว่าควบคุมสถานการณ์ได้รวดเร็วนะคะ